มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นในการเดินสายพบปะประชาชนตามพื้นที่ต่างของพักเพื่อไทยนะครับ
เมื่อวานนี้มีตำรวจติดตามการลงพื้นที่เชียงรายของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ส่วนวันนี้ไปที่พยาวก็ไม่สามารถใช้สถานที่ที่จัดเตรียมไว้ที่สนามกีฬาของอบจได้
อบจได้สั่งยกเลิกการทำกิจกรรมนะครับเกิดอะไรขึ้นติดตามจากรายงานครับ
กลายเป็นวาระร้อนขึ้นมาทันทีเมื่ออบจ.จังหวัดพะเยามีหนังสือสั่งยกเลิกการอนุญาตให้พรรคเพื่อไทย
ใช้สถานที่ราชการในการปราศัยกับชาวบ้านในพื้นที่อย่างกระทันหัน
ซึ่งคุณหญิงสุดารัฐเกยุลาพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเชื่อว่า
เป็นคำสั่งสายตรงของผู้มีอำนาจใหญ่โตจากกรุงเทพมหานคร
ในจังหวัดว่า มีก
ศัพท์ จากผู้มีอำนาจ

ว่าห้ามไม่ให้เพื่อไทย

และเราเอง
สของพวกเราเป็นคน
ดีค่ะ ไม่อยากให้
ราชการเดือดร้อนไม่อยาก
ผู้มีอำนาจใหญ่โตถูกนำไปถามกับพี่ใหญ่คอสชอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ที่ให้คำตอบยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
พร้อมโยนกลับไปที่อบจพยาว
ที่น่าจะเป็นคนพิจารณาเรื่องนี้ตามกรอบของกฎหมาย

ได้มั้งไม่ได้เขาก็ทำตามกฎหมาย

แต่เรื่องร้อนยังไม่จบเพียงเท่านี้
เพราะห่างจากเวทีพักเพื่อไทยไปไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
พลังประชารัฐที่นำโดยร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผา
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือ
กลับนำทีมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอทั้งสามเขตได้อย่างราบลื่น
โดยมีชาวบ้านเดินทางมาร่วมรับฟังปลาใสกว่า ห้าพัน คน
คำสั่งห้ามใช้สถานที่ราชการ
จะทำให้การจัดเวทีปราศัยอย่างยิ่งใหญ่ไม่สำเร็จ
แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายเพื่อไทย
ยิงคำถามกลับไปถึงผู้มีอำนาจ
ที่ต้องถามถึงเส้นแบ่งเรื่องมาตรฐานและความเท่าเทียมทางการเมือง
และเหตุผลที่ว่าทำไมพื้นที่เดียวกัน
พรรคพลังประชารัฐถึงเดินหน้าทำงานการเมืองได้อย่างราบรื่นเพียงพรรคเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน